พาคุณผู้ชมไปโรงเรียนกันหน่อย
และไปดูภาพอาหารของนักเรียนชั้นป
โรงเรียนไหนยังไม่ทราบกำลังพยายามตรวจสอบอยู่นะคะ
รวมถึงพยายามตรวจสอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ให้ดูก่อนว่าถ้าเป็นจริงเหมาะไหมที่เด็กนักเรียนชั้นป.
สี่ เนี่ยนะคะที่กำลังจะต้องต้องการ กำลังเนาะแล้วก็ต้องการกำลังสมองด้วย
ต้องการอาหารไปเลี้ยงสมองเนี่ยต้องทานแค่นี้
มีอะไรบ้างขนมจีนยังไม่ถึงจับเลย
แล้วน้ำยาเมื่อกี้เป็นลูกชิ้นปลากรายใช่ไหมที่มีอยู่ลูกนึง
ได้ไปหนึ่งได้ไปหนึ่งลูกหนึ่งลูก
แล้วก็ซ้ายมือเป็น ถั่วงอกลวกขวามือเป็นขนมไข่หนึ่งชิ้นผักเป็นผัก ค่ะ
ได้เท่านี้บอกว่าเป็นอาหารของนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เด็กกำลังโตกินขนาดนี้เนี่ยจะมีกำลังมีสมองไปเรียนไหมล่ะคะเนี่ย
มีคนติดตามตั้งห้าแสนคนนะคะสำหรับเพจนี้นะคะ
ก็เขาบอกว่าเป็นการแชร์ต่อใหม่อีกทีสำหรับอาหารกลางวันเด็กนักเรียนค่ะ
เมื่อมีคนเข้ามาสอบถามหลังจากที่มีการโพสต์ออกไปใช่ไหมคะ
ก็จะมีคนมาดูแล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าโรงเรียนไหนคะ
ทางเพจบอกว่ายังไม่ทราบโรงเรียนนะตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะ
เพราะเป็นการแชร์ภาพต่อมาอีกทีบอกว่าสงสารน้องโภชนาการแบบนี้ได้สารอาหารไม่ครบ
สารพระภูมิที่บ้านยังได้อาหารเยอะกว่านี้เลยนี่เป็นการประชดประชันอะเนาะ
บอกว่าไหว้เจ้าไหว้เยอะกว่านี้ ใช่ค่ะ
เอาอย่างไรก็ตามทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้เอาเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ต้นทางของภาพนี้มาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
ต่อมาคนที่โพสต์ภาพในทวิตเตอร์รายนี้นะคะ ออกมาขอโทษรวมทั้งลบโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
และก็ได้โพสต์ภาพใหม่เป็นอาหารกลางวันที่มากกว่าเดิม
นั่นน่ะสิกำลังจะ พูดเลยว่าหลังจากพรุ่งนี้เนี่ยอาหารเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น มากกว่าเดิมอ่า

ชี้แจงบอกว่าภาพอาหารกลางวันที่ลงไปที่บอกว่าเป็นขนมจีนเครื่องจับ
น้ำยาลูกชิ้นรักบี้หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นถาดอาหารก่อนที่จะเพิ่มให้นักเรียน
ต้นนี้ใช่ค่ะความจริงแล้วอาหารสามารถเติมได้ไม่อั้นเลย
ได้แต่ละคนถือไปและหลังจากนั้นก็ไปเข้าตรงนู้น

แต่เท่านี้ต้องกินหมดค่ะ
คำเดียวก็หมดแล้วอะ

ก็เราก็ว่าตามนั้นน่ะเนาะ